วันนี้มีการเปิดจองซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดเดือนมีนาคมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
ซึ่งผู้ที่เดินทางไปจองซื้อต้องไปจองกันตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลย
ทำให้ธนาคารกรุงไทยสาขาพิศนุโลก
จัดบริการกาแฟรวมทั้งปลาท่องโกฟรี
ให้ผู้ค้าที่มาต่อคิวซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลค่ะ
เมื่อมีผู้ค้าต่างถิ่นเข้ามาจองซื้อสลากในพื้นที่ค่ะ
บรรยากาศการจองซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลที่หน้าธนาคารกรุงไทย
ถนนมหิดลอำเภอเมืองเชียงใหม่ช่วงก่อนแปดนาฬิกา
เกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยนะคะเมื่อมีลูกน้องนายทุนจากต่างจังหวัด
จนธนาคารกรุงไทยต้องขอกำลังสารวัตรทหารมาช่วยดูแลความเรียบร้อยค่ะ
มีผู้ค้าสลากมารอจองกันตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะคะ
บางคนค่ะมาตั้งแต่ตีสี่โดยพ่อค้าแม่ค้าต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่างวดนี้
บรรยากาศขายสลากค่อนข้างเงียบเหงา
สังเกตจากคนที่มารอซื้อสลากงวดนี้น้อยกว่าทุกครั้งค่ะ
ส่วนที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาวังสะพุงจังหวัดเลย
ผู้ค้าเร่รายย่อยร่วมพันคนได้เข้าคิวเพื่อสั่งซื้อสลาก
หลังจากผ่านไปไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะคะมีผู้ค้าสั่งซื้อได้ ห้าสิบ คน
ผ่านหน้าเคาน์เตอร์ธนาคาร สามสิบ คน
ส่วนที่เหลือค่ะร่วมพันคนไม่ได้จองนะคะ
สร้างความไม่พอใจให้กับผู้ใช้บริการแต่ก็ต้องยอมรับในกติกาค่ะ
ปิดท้ายกันที่บรรยากาศที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาพิษณุโลกนะคะ
พ่อค้าแม่ค้ามาต่อแถวอย่างเป็นระเบียบเพื่อรอคิวการซื้อการจองสลาก
หน้าเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยค่ะ
ส่วนธนาคารเตรียมพร้อมบริการเป็นอย่างดี
มารอรับบริการลูกค้าตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงเช้า
พร้อมได้นำกาแฟร้อนปลาท่องโกมาตั้งโต๊ะหน้าธนาคาร
ให้พ่อค้าแม่ค้าได้ดื่มกินฟรีด้วย
ในเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีปรากฏว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล

มีผู้ที่มารอเข้าคิวสามารถจองสลากได้ สี่สิบห้า คน
จากผู้ที่มาต่อคิวกว่า แปดสิบ คนค่ะ